ช่วงนี้นะฮะต้องบอกว่าข้อมูลสถิตินั้น

ต่อทุกอาชีพในทุกมิติของชีวิตก็ว่าได้นะครับ

พนักงานบริษัทเกษตรกรนักศึกษาหรือนักวิชาการ
ข้อมูลทางสถิติที่มีหน่วยงานเขาเก็บรวบรวมไว้
จะเป็นกุญแจที่ช่วยไขปัญหา
เมื่อคุณต้องการข้อมูลแล้วก็ต้องการศึกษาปัญหาอะไรนะฮะ
ดังนั้นนะครับข้อมูลที่เป็นประโยชน์เหล่านี้
ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้อย่างไร

โดยสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ ในชีวิตประจำวันของทุกคนต้องมีการตัดสินใจอยู่ตลอดเวลา

การตัดสินใจที่เราเลือกนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
แต่หากเราได้ใช้ข้อมูลสถิติประกอบการตัดสินใจ
ก็จะเกิดความแม่นยำและสร้างประโยชน์ให้กับชีวิตมากยิ่งขึ้นครับ

หากเราต้องเดินทางเที่ยวต่างประเทศ
ก็อาจจะดูข้อมูลสถิติอุณหภูมิสูงสุดต่ำสุดในแต่ละวันของประเทศนั้น
เพื่อเตรียมเครื่องแต่งกายให้เหมาะสมกับพื้นที่
นักลงทุนต้องใช้ข้อมูลสถิติผลประกอบการกำไรของแต่ละบริษัท
หรือข้อมูลสถิติด้านอุตสาหกรรมต่าง

เกษตรกรสามารถดูข้อมูลสถิติปริมาณน้ำที่อยู่ในเขื่อน

หรือนักเรียนสามารถดูข้อมูลสถิติคะแนนสอบเข้าในปีก่อน
เพื่อวางแผนการเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย
จะเห็นได้ว่าทุกคนทุกอาชีพ
สามารถใช้ข้อมูลสถิติประกอบการตัดสินใจในทุกด้าน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการศึกษาครับ
สถิติเนี่ยคือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่บอกภาพรวม
หรือภาพใหญ่ของประเทศหรือของสังคมหนึ่งๆ

นักเรียนนิสิตนักศึกษาจะใช้ข้อมูลมาทั้งเอามาวิเคราะห์

จะได้นำไปสู่การแก้ปัญหา
สถิติที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเนี่ย
มันรวมไปถึงจำนวนนักเรียนการวางแผน
การให้การศึกษาจบมาจะทำอาชีพอะไร
เพราะฉะนั้นสำคัญทั้งเรื่องการพัฒนาศักยภาพของประเทศ

สำคัญทั้งเรื่องการต่อยอดไปสู่เทคโนโลยี
ก็จะนำมาสู่การวางแผนการศึกษา
ในระยะยาวที่ตอบโจทย์กับสังคมครับ
ข้อมูลสถิติมีความสำคัญและมีประโยชน์ต่อทุกคนในทุกมิติ
เพื่อให้การตัดสินใจในด้านการวางแผน
การบริหารจัดการ การพัฒนา การประเมินผล
และการพยากรณ์ล่วงหน้าให้มีความถูกต้องแม่นยำ
น่าเชื่อถือ และลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น
และช่วยในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ข้อมูลดี ประเทศดี ชีวิตดี

ร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาติ